ถ้าได้ฟังแล้วมันจะขนลุกขนพองมาก

จริงผมนั่งอ่านข่าวนี้เมื่อสักครู่

ที่จังหวัดชัยนาธเขาบอกว่ามีอยู่เส้นทางหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่ามีซากสารพระภูมิที่พังเสียหายถูกทิ้งไว้จำนวนมาก
อยู่ข้างทางชาวบ้านที่นั่นเดือดร้อน
ไม่กล้าผ่านเส้นทางนี้ในช่วงกลางค่ำกลางคืนครับ

บนเส้นทางถนนชนบทช่วงทางโค้ง
พื้นที่หมู่สามตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธ
เดี๋ยวผมจะบรรยายแบบด้วยน้ำเสียงที่มันสั่นเคลือนิดนึงแล้วกัน
เขา บอกว่า แทบจะไม่มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมา ไม่ต้องหรือเปล่า
แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันก็ตาม
เฮ้ยคุณคุณได้ยินเสียงอะไรไหม

เอากลับมาที่เรื่องนี้เส้นนี้เขาบอกว่าได้รับการกล่าวขานเลยนะครับ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ลี้ลับต่างจนสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน
ไม่กล้าสารจรผ่านไปผ่านมาถ้าหากว่าไม่จำเป็น
เขาบอกว่ามีผู้คนมักง่ายนี่แหละนำสารพระภูมิที่แตกหักชำรุดซุดโทรมมาทิ้งไว้
โคนต้นไม้ขนาดใหญ่ข้างถนนบริเวณทางโค้งแห่งนี้

โอ้โห มีเพียบทั้งตุ๊กตานางรำปูนปั้นช้างม้าวัวควายและกุมารทอง อุ๊ย
โอ้โหพอเห็นแล้วมันก็ขนลุกขนพอง ไม่กล้าผ่านไง อืม
นี่ขนาดกลาง วันยังรู้สึกวิวเลยนะครับ ใช่
โอ้โหแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกร้องเลยให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยด่วน
เพื่อให้ริมถนนทางหลวงกลับมาสวยงามสะอาดตาแล้วก็น่ามองเหมือนเดิม
คือดิฉันว่าคุณต้องแจ้งคุณชูวิทย์ด้วย

เออมาวางไว้อย่างนี้นะมันภาวะนะคนขับรถไป
ในรายการตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์นะ
ผมว่ากลับมาที่รายการเราก่อน
เรื่องราวที่เขาเล่ากันมาฟังแล้วฉุกคนขนหัวลุกครับ
เขาบอกว่าเล่ากันปากต่อปากจากชาวบ้านว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
มีคนปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับ ค่ะ
ปั่นมาคนเดียวโดยใช้ถนนเส้นนี้แหละยามวิกาลด้วย
กำลังมืดเลยนะแล้วเขาบอกว่าเห็นเด็กและคนแก่หลายคน
นั่งล้อมวงคุยกันอย่างสนุกสนาน
พอเห็นแบบนี้แล้วก็ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไรมากนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ย
เรียกให้เข้าไปคุยด้วย โอ้โหเท่านั้นแหละ ค่ะ
ทิ้งจักรยานไว้ข้างทางแล้ววิ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ จริงๆ เออ แต่เขาไม่ได้บอก ไงว่า นี่เป็นเป็นคำ บอกเล่ามาใช่ไหม ต้องบอกว่า เฮ้ยแต่เรื่อง นี้เอาจริงนะ คือคนที่เจอ อะคุณเขาไม่ ขำนะต้องบอกแบบนี้ เราคนเรา เดี๋ยวเดี๋ยวคุณชนะดูดิฉันขนลุก เอาจริง อากาศ เย็นใช่ไหม เออ ใช่เออ

เหมือนในหนังไงเหมือนวิ่งหนีแล้วก็แบบทิ้งจักรยานไว้แต่ว่าคนที่เจอจริงเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ คือตอนนั้นเนี่ย อะไรก็ไม่เอาแล้วล่ะจักรยงจักรยานทิ้ง
โปเตโต้อย่างเดียว คือ แล้วก็เป็น โอ้ตายแล้วเห็นแบบนี้ขนลุกอะ ทิ้ง ไว้กลางทาง เอาละ เออเป็นไงฟังแล้วขนลุกแต่เช้าเลยเนาะ